อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องเกี่ยวกับท้องถนนเหมือนกันนะคะ
เป็นอุทาหรณ์เตือนใจผู้ใช้รถใช้ถนน
มีจักรยานยนต์เขาพยายามที่จะฝ่าด่านตำรวจแซงไป
สุดท้ายไม่พ้นเลยล้มลงค่ะ

ทำไมเจ้าหน้าที่ไปตั้งด่านลอยแบบนี้
ทำไมต้องเอามือไปขวางจนทำให้รถจักรยานยนต์ล้ม

เมื่อสักครู่ได้ยินเสียงบอกเอ้าทำไมไปชกเขา
บอกว่าชกรถจักรยานยนต์นะแต่บางมุมก็บอกว่า
ก็ถ้าไม่หนีเจอด่านแล้วจอดก็จบไม่มีปัญหา
ใช่ค่ะก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
หลายคนก็อย่างที่พี่มิ้วบอกเลยบอกว่านี่เป็นต่อยต่อยเขาหรือเปล่าเนี่ย

จับภาพรถจักรยานยนต์พยายามจะแหกด่านตรวจค่ะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่เนี่ยกางมือขวางเอาไว้พอดี
โดยคลิปเนี่ยเหมือนกันแคปชั่นเป็นเหตุ
บอกว่าด่านลอยสนประเวททำเกินกว่าเหตุ
ชกคนขี่มอเตอร์ไซค์ล้ม

ก็เลยมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ

ส่วนหนึ่งเห็นว่าตำรวจทำไม่ถูกต้อง

แต่อีกส่วนก็บอกว่าถ้าไม่คิดจะหนีรถก็คงไม่ล้ม
รวมถึงถ้ารถจักรยานยนต์ไม่ผิดจริงก็ไม่ควรหนี

มีคนกดไลค์ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งเลยทีเดียวหลากหลาย
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะ สอบถามข้อเท็จจริงไปยังพันตำรวจโทเศรษฐพันธ์ศรีสาคร สารวัตรจราจรสถานีตำรวจประเวศค่ะ บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปนี้เกิดขึ้นเมื่อวาน เป็นการกวดขันวินัยจราจรตามปกติ
ซึ่งทางตำรวจก็ได้เรียกให้รถจักรยานยนต์จอด
แต่รถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยมีทีท่าว่าจะหนี
ก็เลยยื่นมือไปขวางเอาไว้เท่านั้น
เนื่องจากรถจักรยานยนต์มีความผิดสองข้อหาค่ะ
คือหนึ่งสวมใส่หมวกกันน็อกกับสอง
หนึ่งคือไม่สวมใส่หมวกกันน็อกค่ะขออภัย
แล้วก็สองใช้สะพานข้ามแยก
ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้นะคะตัวผู้ขับขี่ก็ได้รับบาดเจ็บ

ส่วนทางตำรวจก็ว่ากล่าวตักเตือนไปไม่ได้ปรับอะไรนะคะ
ภาพเนี่ยมันอาจจะเห็นไม่ชัดว่าตำรวจเอามือไปขวาง
หรือตำรวจต่อยเหมือนที่หัวข้อคลิปหรือยังไง

แต่ต้องบอกว่าเป็นการตั้งด่านที่มันก็เห็นจากไกลนะว่าเขาตั้งด่านจริง
ไม่ใช่อยู่ดีตำรวจกระโดดโผล่ออกมาจากริมข้างทางอะไรแบบนี้

อีกครั้งหนึ่งที่เคยโดนเป็นที่วิภาควิจารณ์คือตำรวจถีบรถจักรยานยนต์ล้ม
ก็เป็นจักรยานยนต์แหกด่านแบบนี้อีกเหมือนกัน
ตำรวจเขาก็บอกว่าแล้วถ้าเกิดมียาเสพติดล่ะ
ถ้าเกิดเป็นคนร้ายล่ะแล้วถ้าเกิดมีอาวุธล่ะ

ค่ะก็ตำรวจทำหน้าที่ของเขานะคะ